เอาละค่ะมาที่อีกคดีหนึ่งที่เป็นความสนใจแน่นอน
ในคดีที่ชายพิการขายขนมปังถูกวัยรุ่นรุมทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
เรื่องนี้มีความคืบหน้าออกมาเป็นทางความคืบหน้าทางด้านโลกออนไลน์ค่ะ
เพราะว่ามีการโพสต์เฟซบุ๊คของผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์นี่แหละ
เป็นการโพสต์เหมือนจะชี้แจงแต่ก็มีความข่มขู่
มีการข่มขู่พยานข่มขู่ทนายอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกเลยนะคะว่า
คดีนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ไม่ได้เป็นการนำเสนอหลักฐานเพียงฝ่ายเดียว
และทางญาติเองก็ยืนยันเหมือนกันว่าจะไม่เผาศพชายพิการคนนี้
กว่าเรื่องราวจะชัดเจนแล้วก็จบลงค่ะ
นายอนันตชัยชัยเดชทนายความครอบครัวของนายสมเกียจศรีจันทร์
ชายขาพิการที่ขายขนมปังและถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายจนเสียชีวิต
นำหลักฐานเป็นภาพหน้าเพจเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่า ซีเกมส์ชาเดดา
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลโชคชัยนะคะ
ไปแจ้งความในข้อหาข่มขู่ให้เกิดความหวาดกลัว
ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
หลังจากที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้เนี่ย
มีการโพสต์ข้อความในลักษณะข่มขู่ทำร้ายร่างกาย
ที่เกิดเหตุไปเพียงแค่สามคูหาเท่านั้นเองค่ะ
นายอนันตชัยบอกว่าหญิงสาวคนนี้
เขาอ้างตัวว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่รุมทำร้ายนายสมเกียจ
โพสต์ข้อความข่มขู่จะทำร้าย
ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวก็อาจจะทำให้ผู้เห็นเหตุการณ์คนอื่นเนี่ย
ไม่กล้าเข้ามาเป็นพยานในคดีนี้
เพราะขนาดทนายเองยังโดนข่มขู่เลย
คนธรรมดาก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะเอาอะไรปกป้องตัวเองล่ะ

ทางนี้ทางด้านของนายอนันตชัยบอกว่า
กลุ่มผู้ต้องหาไม่ได้สำนึกผิด
ในการกระทำที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเลย

คือมีข้อความที่เขียนทำนองว่า

พวกเพื่อนยังอยู่ข้างนอกอีกเยอะ

อืมแล้วก็ยังมีที่บอกว่า

คือเขาไม่เรียกว่าชายพิการเรียกคำแย่กว่านั้น
บอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่าชายพิการมันด่าเราว่าอะไรบ้าง

เป็นยังไงล่ะพอเจอของจริง

แล้วก็มีการข่มขู่หลานที่มาออกรายการทีวีต่าง
บอกว่าไปทำเป็นดราม่าแบบนั้นแบบนี้คือ
ก็ค่อนข้างที่จะตอบโต้พอสมควร
มีการชี้แจงครั้งเดียวก็คือเรื่องที่บอกว่าไม่ได้เอามีดตั้งใจไปทำร้ายเป็นการป้องกันตัว
ผู้ตายเนี่ยกระโดดเข้ามาเองแล้วก็เสียหลักเพราะว่าขาพิการก็เลยล้มลง
เขาบอกว่าคอก็เลยไปโดนมีดนะคะ
คือจังหวะที่ล้มลงก็เลยกลายเป็นว่ามีดไปโดนที่คอโดนหลอดลมจนเสียชีวิตเป็นการชี้แจงแบบนั้น
บอกว่าอยากให้ฟังความสองข้าง แต่ลักษณะเนี่ยข้อความที่เป็นลักษณะเชิงข่มขู่ก็มีหลายโพสต์เลยทีเดียว ค่ะ
เยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ทนายเองนอกจากจะรวบรวมหลักฐานที่เป็นภาพ Facebook แล้ว
เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะนายพีรพลหนึ่งในผู้ต้องหาเขาบอกไงว่าผู้ตายเนี่ยใช้มีดฟันแขนเขาก่อน
เขาเลยต้องใช้มีดแทงเพื่อป้องกันตัวอ้าวให้การไม่ตรงกันอีกสองคนคนหนึ่งบอกไม่ได้แทง
แต่คนที่บาดเจ็บบอกว่าแทงเพื่อป้องกันตัว
ลองไปฟังเสียงของทนายความหน่อยค่ะ
วันนี้ผมมาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์นะครับ

หาว่าผมเนี่ยเสือกเรื่องของชาวบ้าน
แล้วก็วักอยู่อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับ
แล้วก็จะมาถล่มสำนักงานผมนะครับ
บังเอิญว่าสำนักสำนักงานกฎหมายอนันต์ชัยชัยเดชเนี่ย
จำกัดเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุประมาณสามช่วงตึก นะครับ
แล้วผมก็เห็นเหตุการณ์พอดีอย่างที่ท่านสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ย
ได้ทราบตามข่าวที่เสนอไปแล้วนะครับ
ปรากฏว่ามีพยานผู้พบเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็มากพอสมควร
แต่ไม่มีใครกล้าเป็นพยาน
ทีนี้ด้านของนางทันชนกศรีจันทร์พี่สาวของนายสมเกียจก็พูดทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ญาติยืนยันว่าจะยังไม่เผาศพนายสมเกียจจนกว่าคดีจะสิ้นสุดค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปคดีนี้เนี่ยคนเห็นเหตุการณ์เยอะมาก
เพราะเวลากลางวันและตรงนั้นคนพลุกพลาดมากนะคะ
แต่ว่าไม่มีใครกล้ามาเป็นพยานให้
เพราะอย่างที่บอกไปขนาดทนายของคดีนี้เองยังถูกข่มขู่
นับประสาอะไรกับประชาชนทั่วไป
คนมากเดินเข้ามาหาหนูว่านัทเจนัทน้องนัทพี่ไม่กล้าเป็นพยานนะเพราะว่าขนาดทนายของท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทยังโดนวาง ขู่ระเบิดสำนักงานแล้วพี่
แถวนั้นพี่จะมีพี่ต้องทำมาหากินแล้วน้องจะให้พี่ทำยังไงตอนนี้พยานทั้งหมดเหลือพี่ทนายแล้วก็ ลูกชายพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ลูกสาวพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์
ขอถามหน่อยว่าจะมีพยานคนไหนมั่งที่จะกล้ามา
เพราะขนาดทนายของท่านเสรีเตมียเวทยังโดนขู่วางระเบิด
ไม่มีพยานมาหรอก

เรื่องนี้ก็ต้องร้อนถึงพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานแล้วค่ะ
ก็ออกมาแถลงเหมือนกันนะคะบอกว่าตอนนี้
คดียังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานมาประกอบสำนวน
ไม่ได้มีการนำเสนอหลักฐานเป็นคลิปเหตุการณ์ฝ่ายเดียว
ตามที่ทนายผู้เสียชีวิตบอกไว้
แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าถ้ามีการพาดพิงถึงใคร
ก็จะดำเนินคดีถึงที่สุดด้วยเหมือนกัน
ส่วนเรื่องที่ทนายความเข้ามาแจ้งความเรื่องถูกขู่ข่มขู่ทำร้ายเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าจะเชิญทนายความแล้วก็หญิงสาวคนนี้แหละ
เจ้าตัวที่เป็นมือโพสต์เฟซบุ๊คข้อความข่มขู่เนี่ย
เข้ามาให้ปากคำรวมถึงพยานแวดล้อมคนอื่นทั้งหมดค่ะ

ทุกรายไม่มีเว้นเลย นะครับพิสูจน์ได้

ก็จะดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฆ่า ไอ้เรื่อง

ผมก็ยินดีแล้วก็ฝากไว้ด้วย

หนึ่งเดือนหนึ่งหมื่นบาท ส่งฟ้องศาลด้วยละจะไม่ปรับหรอก นะฮะการทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวโดยการขู่เข็นอย่างเงี้ย ไปเปิดดูได้สามเก้าสอง จะดำเนินคดีทุกรายด้วย สำหรับความเคลื่อนไหวในสังคมออนไลน์นะคะวัน

กำลังต่อสู้กันนะคะ เป็นการเผยแพร่โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าคุณจ๋าขันติวิริยะโย
ธินเนี่ยแหละค่ะ เป็นจังหวะที่ตำรวจมาพอดีด้วยแล้วก็ดูจากภาพแล้วคิดว่าน่าจะเป็น
จะเป็นภาพในช่วงเวลาใกล้เคียงกันแต่ว่าอยู่คนละมุมนะคะ
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะคะ
สำหรับคลิปนี้ ค่ะ ทางผู้กำกับสนโชคชัย ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ สำหรับผู้ต้องหาที่เป็นลูกหลานตำรวจเนี่ย อืม
ก็จะไม่มีการใช้เส้นสายแน่นอน
เพราะว่าผู้ปกครองของผู้ต้องหากลุ่มนี้ที่เป็นตำรวจยืนยันแล้วว่า
ถ้าผิดก็ดำเนินคดีไปตามผิด

แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะสามารถส่งฟ้องได้เมื่อไหร่
แต่ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปเยอะในเรื่องของคดีนะคะ
แต่ว่าในเรื่องราวที่มีการพูดถึงกันในโลกโซเชียลก็มีการพูดถึงกันเยอะ
กรณีหญิงสาวที่มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วก็มีการนำคลิปรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเหลาเพชร
ไปโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คของตัวเอง
แล้วก็มีการบอกเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วย
บอกว่าตัวเองเป็นเพื่อนของกลุ่มผู้ต้องหา
ต้องการที่จะมาให้ข้อมูลในอีกมุมนึง
อยากจะมาออกรายการของคุณจอมขวัญ
ก็มีการโทรศัพท์กลับไปสุดท้ายก็ปิดเครื่อง
แต่โทรศัพท์ที่เมมเบอร์เอาไว้เนี่ยก็เด้งไลน์ขึ้นมา
ใช่ปกติแล้วถ้ามีเบอร์เนี่ยไลน์จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติ
ทางทีมงานก็ไลน์คุยเจ้าตัวยืนยันว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เลยอ้าวตกลงเบอร์โทรศัพท์กับคนที่โพสต์เฟซบุ๊ก

แล้วเฟซบุ๊กเป็นเฟซบุ๊คจริงหรือเฟซบุ๊กปลอม

สุดท้ายแล้วทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของไทยรัฐทีวีก็ตรวจสอบเข้าไปสำหรับ เฟซบุ๊ก นี้นะคะ
ปรากฏว่าเป็นคนใช้งานปลอมค่ะแอบอ้างขึ้นมา
เฟซบุ๊กนี้เปิดใช้ไม่นานเองคุณผู้ชม
แล้วก็มีพฤติกรรมเปิดปิดใช้งานบัญชีบ่อยครั้ง
ส่วนเบอร์โทรศัพท์อย่างที่บอกไปว่าโทรศัพท์ไปแล้วก็ปิดเครื่อง
เด้งขึ้นมาไลน์คุยกันเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาอยู่จังหวัดราชบุรี
เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์วัยรุ่นที่ไปรุมทำร้ายชายพิการแต่อย่างใด
เบอร์โทรศัพท์ที่โพสต์เนี่ยบางทีเอาเบอร์ใครมาก็ไม่รู้